เมื่อวานนี้มีเรื่องที่เกิดความไม่สบายใจ
จังหวัดภูเก็ตที่รายงานไปว่าท่านผู้ว่าเนี่ยสั่งเทพเจ้า
เทพเจ้าว่าให้งดการแสดงอิทธิฤทธิ์
ชาวภูเก็ตเขาไม่สบายใจนะฮะเรื่องของเรื่องก็เลยต้องมีการอธิบายเพิ่มเติม
สักนิดหนึ่งฮะทำให้คุณกิตติวงจันทสัจธรรม
นายกสมาคมอ้าวภูเก็ตบอกจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่ผู้ว่าสั่งเทพเจ้า
ผู้ว่าจะไปสั่งเทพเจ้าได้ไงล่ะผู้ว่าเนี่ยสั่งศาลเจ้า
และสารเจ้าทุกที่ในพื้นที่ภูเก็ตพร้อมที่จะน้อมรับคำสั่งของท่านผู้ว่า
เรื่องของเรื่องก็คือท่านผู้ว่าเนี่ยบอกว่าให้ทำเป็นการภายในนะ
ซะส่วนใหญ่ม้าทรงที่จะมาทรงเนี่ยประทับทรงองค์ลงเนี่ย
ต้องมีการฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มลดพิธีกรรมงดงานแห่และงดอภินิหาร
ลดจำนวนคนที่มาร่วมงานด้วยเท่ากับว่าปีนี้จะไม่ได้เห็นนะฮะ
จะไม่ได้เห็นการใช้เหล็กแหลมทิ้มแทงตามร่างกาย
แต่ที่บอกไว้สร้างความไม่สบายใจอาจจะเป็นคำพูดของผม
ที่สร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องชาวภูเก็ตบอกว่าผู้ว่าสั่งเทพเจ้าไม่ได้
อันนี้กราบขออภัยกราบขออภัยกับความไม่สบายใจของพี่น้องชาวภูเก็ตที่ว่านี้ ค่ะ
อธิบายคำสั่งอีกทีว่าผู้ว่าสั่งไปยังศาลเจ้า
ทุกแห่งในพื้นที่ภูเก็ตต้องดูแลรักษาระยะห่างความปลอดภัย
ลดพิธีกรรมลดพิธีการลดการแสดงอภินิหารให้น้อยลง
หรือไม่มีเลยจะดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยนะครับ
เช่นเดียวกันกับนายกสมาคมอาร์มภูเก็ตท่านก็บอกว่าจริงเนี่ย
งานของภูเก็ตเนี่ยเป็นงานระดับโลกนะฮะงานระดับโลกคือทุกปีจะมีนักท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติแห่แหนกันมา
ปุ้ยเนี่ย โตที่ภูเก็ตค่ะ เคยไปยัง
เป็นงานใหญ่จริงนะฮะดังนั้นปีนี้ที่เคยยิ่งใหญ่
จำเป็นต้องลดและหลีกทางให้กับสถานการณ์โควิด
แต่ปีหน้าฟ้าใหม่หากโควิดซาไป
งานถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สุประโชคขอกราบขออภัยพี่น้องชาวภูเก็ตอีกทีหนึ่ง
กับเหตุการณ์ที่อธิบายข่าวไปเมื่อวานนี้นะฮะ นะคะ